เรื่องราวของคุณแม่สุดอึดกันก่อนดี
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอท้องแก่เก้าเดือนแล้วอะ
คลอดแล้วแล้วปรากฏว่าเธอต้องไปสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วย ซึ่งเวลาสอบเนี่ยมันใช้เวลาทั้งวันเนี่ยคุณตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยเธอก็บอกว่าเธอไปสอบครึ่งแรกเนี่ยผ่านไปละจนกระทั่งประมาณ
เที่ยง รู้สึกตัวเลยว่าน้ำเดินคือน้ำคร่ำแตกอะค่ะแต่เธอก็พยายามอดรนทนเพราะเธอกลัวว่าถ้าเกิดเธอไม่สอบจนเสร็จเนี่ยเธอจะไม่มีโอกาสได้แบบสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยในปี
เดี๋ยวมันต้องรออีกนานมันหลายอย่างอดรนทนร้อนนะคะหลายชั่วโมงจนกระทั่งสามทุ่ม
เธอบอกไม่ไหวแล้วปวดท้องคลอดมาก
ก็เลยให้สามีพาไปคลอดที่โรงพยาบาลนะคะ

เรื่องนี้นายสุวพงศ์กิติพัฒนภิบูล

แล้วก็นายประหยัดเงินสายรักษาการศึกษาธิการจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ย
พอรู้เรื่องปุ๊บรีบเดินทางมาเยี่ยมเลยนะ
นำกระเช้ามาเยี่ยมนางสาวเฉลิมพลอยชัยวงศา
วัยสามสิบสามปีชาวอำเภอแม่เสรียงค่ะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวาน
คือเขาได้รู้เรื่องมาว่า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมเนี่ย
มีการสอบแข่งขันบรรจุข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา

สอบไปวันแรกเธอสอบไปได้วันเดียวคือ๒๙วันแรก

เธอเล่าเลยบอกว่าก็อุ้มท้องเข้าเดือนที่เก้าแล้วมาสอบแข่งขัน
บรรจุเป็นครูวิชาเอกคอมพิวเตอร์ค่ะ
สอบวันแรกตอนใกล้เที่ยงวันรู้สึกว่าน้ำคร่ำเริ่มไหลออกมา
แต่ทนสอบต่อไปในภาคบ่ายจนสุดท้ายเกือบสามทุ่มนั่นนะคะ
ถึงบอกสามีให้พาไปคลอด
เพราะดีนะคะลูกชายออกมาแข็งแรงน่าเอ็นดูเชียวค่ะ

บอกว่าตอนแรกคงนึกว่าหมดโอกาสสอบบรรจุครูไปแล้ว
เพราะว่ามันต้องสอบสองวันเธอสอบได้แค่วันเดียวเองไง
แต่ทางคณะกรรมการควบคุมการสอบเนี่ย
โดยเอาโต๊ะสอบมาตั้งไว้ที่ข้างเตียงนอน

นี่ค่ะนั่งสอบกันแบบนี้เลย

ก็พอดีโชคดีที่น้องคนเขาติดต่อสนามสอบไปค่ะ

ค่ะสอบที่ห้องข้างข้างหลังเนี่ย

รักษาการศึกษาธิการจังหวัดแม่ห้องศร
ที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดสอบครั้งนี้ก็บอก

เลยตัดสินใจพิจารณาให้จัดโต๊ะสอบ

ก็ทำให้การสอบบรรจุครูของคุณแม่คนใหม่
เสร็จสิ้นไปพร้อมกับผู้เข้าสอบทั้งหมด

แต่ว่าอันนี้ฝากเตือนไว้ก่อนกันละกัน

ที่น้องเนี่ยออกมาแข็งแรงแต่ว่าถ้าใครที่มี
อาการแบบนี้ถ้าเกิดว่าน้ำคร่ำมันไหลออกมาแล้ว

ต้องรีบหาคุณหมอทันทีนะคะ
เพราะว่ามันคือภาวะที่ทารกอะ

มันจะมีโอกาสทำให้เขาติดเชื้อได้ง่ายมาก

เพราะฉะนั้นก็ยินดีกับคุณแม่รายนี้ด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รีบหาคุณหมอนะคะ